มาดูผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้กันหน่อยนะคะ
มีหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอ
ให้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันหยุด
เพราะว่าต้องต้อนรับผู้นำต่างชาติในการประชุมความร่วมมือเอเชียนะคะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไม่อนุมัตินะคะประเด็นนี้
เพราะว่าบอกว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมอยู่แล้วก็น่าจะดูแลควบคุมเรื่องของการจราจรได้ดี
ส่วนเรื่องของการจราจรนายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ในการแก้ไขปัญหาลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ก็ต้องใช้ระบบไอทีเข้ามาดูแลเรื่องของใบสั่ง
คือทั้งหมดจะยึดโยงกับระบบ ไอ ซี ที ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นการที่ทำความผิดการจราจรเนี่ยกฎหมายมีอยู่แล้ว
ถ้าใครไม่ยอมไปเสียค่าปรับก็ ก็งดการใช้ใบอนุญาต
ต้องแรงขึ้นนะเพราะส่วนใหญ่ปัญหามันอยู่ที่
ที่คนใช้รถถนนด้วยไม่ค่อยเคารพกฎจราจร
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้นายออมสินชีวพฤกษ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
หาทางแก้ไขปัญหาจราจร

อาจจะมีผลผูกพันกับการต่ออายุทะเบียนรถ
อาจเพิ่มค่าปรับ สี่ถึงห้า เท่า

และให้ผู้ที่กระทำความผิดเกิดความหลาบจำค่ะ
ขณะเดียวกันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อย
ที่ให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
เป็นผู้เดินรถโดยสารที่เป็นเส้นทางหลักของกรุงเทพ
โดยเห็นชอบให้ลดบทบาทการทำงานของขสมก.
จากเดิมที่ทำหน้าที่บริหารรถโดยสารสาธารณะ
ให้เป็นเพียงผู้ประกอบการรายหนึ่งเช่นเดียวกับบริษัทเอกชน
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาขอสมกไม่มีการตรวจสอบคุณภาพ
รถร่วมบริการของบริษัทเอกชนหรือรถเมล์เล็ก
รวมถึงการขับขี่ไม่ปลอดภัย
ที่ประชุมจึงได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบก
ทำหน้าที่กำกับดูแลการขนส่งสาธารณะแทนขอสมกค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่เห็นชอบ
ตามที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอนะคะ
ที่จะให้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันหยุดราชการ
เนื่องจากว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ
จัดการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่สอง
ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็จะมีผู้นำมีผู้ติดตามจาก สามสิบสาม ประเทศ
ทั่วทวีปเอเชียเดินทางมาเข้าร่วมประชุมกว่า สองพัน คน
ก็กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัด
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมองว่าไม่เหมาะสมค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวปิดเทอมอยู่แล้ว

การจราจรก็น่าจะสามารถควบคุมดูแลได้
ไม่จำเป็นต้องประกาศให้เป็นวันหยุดราชการค่ะ